คุณผู้ชมครับในช่วงแรกนี้เรามาติดตามความคืบหน้าเรื่องของ
การเดินทางไปยังพระบรมมหาราชวังในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะครับ
วันเสาร์ที่ ห้า และอาทิตย์ที่ หก พฤศจิกายนนี้
ตำรวจนครบาลวางแผนปิดเส้นทางการจราจรแบบเต็มรูปแบบ

ในวันพรุ่งนี้กองบัญชาการตำรวจนครบาล
กำหนดมาตรการปิดการจราจรเต็มรูปแบบ ยี่สิบเจ็ด เส้นทาง
รอบพระบรมมหาราชวังและท้องสนามหลวง
โดยคาดการณ์ว่าระหว่างวันที่ ห้า และ หก พฤศจิกายนนี้
จะมีประชาชนเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวังเป็นจำนวนมาก

ประกอบกับมีการซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
โดย ยี่สิบเจ็ด เส้นทางที่จะปิดการจราจรนั้นประกอบไปด้วย
ถนนหน้าพระลานตลอดสาย
ถนนหน้าพระธาตุตลอดสาย
ถนนราชดำเนินในจากแยกผ่านพิภพลีลาถึงแยกป้อมเผด็จดัสกร
ถนนสนามชัยจากแยกป้อมเผด็จดัสกรถึงหน้าสอนอพระราชวัง

ถนนกรยานมัยตรีถึงสะพานข้างโรงศรี
ซอยสรานรม เก้า

ถนนมหาราชตลอดสาย
ถนนท้ายวังตลอดสาย

ถนนเจริญกรุงจากวงเวียนหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนถึงแยกสะพานมอน
ถนนราชดำเนินนอกจากแยกจอปรถึงแยกผ่านฟ้า
ถนนนครสวรรค์จากแยกจักรพรรดิพงศ์ถึงแยกผ่านฟ้า
ถนนหลานหลวงจากแยกหลานหลวงถึงแยกผ่านฟ้า
ถนนราชดำเนินกลางตลอดสาย
ถนนพระสุเมนจากแยกวัญชาติถึงแยกป้อมมหาการ
ถนนมหาชัยจากแยกสำราญราชถึงแยกป้อมมหาการ
ถนนดินสอจากแยกวัญชาติถึงอนุสวรีประชาธิปไตย
ถนนดินสอจากอนุสวรีประชาธิปไตยถึงแยกมหันนบ
ถนนตะนาวจากแยกตัดถนนเข้าสารถึงแยกคอกวัว
ถนนตะนาวจากแยกสารเจ้าพ่อเสือถึงแยกคอกวัว
ถนนจักรพงศ์จากแยกตัดถนนข้าวสารถึงถนนราชดำเนินกลาง
ถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้าจากแยกอรุณอมรินทร์ถึงแยกผ่านพิภพลีลา
โดยตำรวจจะปิดการจราจรตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกา
และจะนำผลการจัดการจราจรในวันที่ ห้า และ หก พฤศจิกายน ไปพิจารณากำหนดมาตรการปิดการจราจรในสัปดาห์ถัดไปครับ